ว่าเอ๊ะย้ายอย่างไรแล้วก็มั่นใจแค่ไหนว่าย้ายลูกค้าได้ครบทันกำหนดค่ะ
กราบเรียนว่าจุดยืนของเราขอให้มีความมั่นใจว่า
เราเองเนี่ยห่วงลูกค้ามากได้วางแผนทุกอย่างแล้วนะครับ

อีกราว เจ็ดล้านหกแสน เครื่อง

โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
ด้วยงบประมาณ สี่หมื่น ล้านบาท

เราก็ได้เพิ่มเงินลงทุนอีก หนึ่งหมื่น ล้านบาทนะครับ
นะครับงั้นจากแผนงานทั้งสามอย่างของเรานะฮะ
และการลงทุนเพิ่มเพื่อจะปิดจุดโหว่
ก็เชื่อมั่นว่าจะสามารถรองรับลูกค้าของเรานะครับ
ที่ยืนยันเจตนารมณ์ที่จะทำทุกวิถีทาง
เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างต่อเนื่อง
ล่าสุดศาลปกครองกลางได้มีคำสั่งคุ้มครองชั่วคราว
ทำให้ลูกค้ามีเวลาที่จะโอนย้ายเบอร์ไปยังผู้ให้บริการรายอื่น

ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน